ดำเนินการตามนโยบายในการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจ
ในการเปิดตลาดต้องชมแห่งใหม่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ก็คือตลาดน้ำไซน้อยเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับ
น้อยหนาเงาะมะนาวราคาย่อมเยาว์

ที่วางขายอยู่ในบริเวณตลาดน้ำไซน้อย อำเภอไซน้อย จังหวัดนนทบุรี
สินค้าเหล่านี้คือผลผลิตจากคนในชุมชน
และยังมีร้านค้าขายอาหารคาวหวานทั้งข้าวเกลียบน้ำพริก
ทำให้ชุมชนไซน้อยแห่งนี้มีเอกลักษณ์ด้านความหลากหลายของสินค้า
ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมอย่างคึกคัก
กรมการค้าภายในได้ยกระดับตลาดชุมชนแห่งนี้
ให้เป็นตลาดต้องชมภายใต้แนวคิดความมีเอกลักษณ์ทางพาณิชย์
คือสินค้าราคาเป็นธรรมน้ำหนักเที่ยงตรง
แต่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนริมน้ำเก่าแก่ไว้
เพื่อดึงดูดคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง
ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

ที่มุ่งเน้นของการสร้างเศรษฐกิจเบื้องต้น
ฐานรากของเราจากชุมชนเข้าสู่เมืองใหญ่นะ
โดยที่ผลักดันการการการเกิดของเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยจะต้องทำอย่างไรคือต้องทำให้
ของการภาคบริการ โครงการตลาดต้องชมนับเป็นเครื่องมือ
ในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล
เพื่อเชื่อมโยงและกระจายผลผลิตได้โดยตรง

เป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
บ้านเราแล้วก็รอบบ้านเรา
แล้วก็บางส่วนเราก็ไปเอาจากตลาด
ที่เราไม่ปลูกไม่ได้
ที่ดินของเราปลูกไม่ได้เราก็จะไปซื้อที่ตลาดมา
ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น
เรามีอะไร เขาเรียกอะไรเรา เงินหมุนเวียนอะไรของเราในในบ้านเราได้
นอกจากการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและเศรษฐกิจท้องถิ่นแล้ว
รัฐบาลคาดหวังให้เกิดความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจของประเทศ
โดยจะส่งเสริมให้มีตลาดชุมชนเกิดขึ้นในทุกมุมเมืองของประเทศ
ตลาดน้ำไซน้อยแห่งนี้นะคะเป็นตลาดแห่งที่เจ็ดสิบ
ที่ทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ยกระดับเข้าสู่โครงการตลาดต้องชม
โดยนำเอกลักษณ์ความเป็นตลาดน้ำของชุมชนเข้ามาผสมผสาน
เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกมาจับจ่าย
เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
กรมการค้าภายในตั้งเป้าว่าจะเปิดตลาดต้องชมให้ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน